ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ มีคนออกมาตามหาลูกสาววัย สิบแปด ปี
หายออกจากบ้านไปสี่วันไปแจ้งความร้อยเวรบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
คุณผู้ชมไม่รับแจ้งอ้าวไปเองก็กลับมาเองได้
ไปแจ้งความโรงพักข้างเคียงแทนก็แล้วกันร้อยเวรตำรวจตอนนี้ประเด็น
คุณโดนเพ่งเล็งเยอะมากเลยนะมีหลากหลายประเด็นประเด็นเก่า
เขาก็ยังตามกันอยู่นะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวกันหน่อยนะ
นายปากพลไม้เหลืองค่ะเป็นชาวบ้านตำบลสามกระทาย
อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีริขันมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ลูกสาวของเขาน้องเนสนางสาวสุธินีขำสุวรรณวัยสิบแปดปี
น้องสูง๑๗๓เซนติเมตรผอมผิวขาวสวมแว่นตา
น้องเนสหายออกจากบ้านไปตั้งแต่สายของวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
ปกติน้องเนสจะไปทำงานกับแม่นะคะที่โรงงานว่านหางจราเข้ในอำเภอสามร้อยยอด
แต่วันนั้นเนี่ยน้องเนสบอกพ่อแม่ว่าปวดฟันขอหยุดงานหนึ่งวันได้ไหม
หลังจากนั้นแหละค่ะน้องเนสหายตัวไปจากบ้านพร้อม
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงสองสี่ศูนย์สามประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ลูกสาวหายแบบนี้พ่อแม่ก็ร้อนใจแล้วค่ะรีบไปแจ้งความที่โรงพักสามกระทายเลย
แต่ตำรวจบอกว่ายังไงรู้ไหมคะตำรวจบอกว่าไม่รับแจ้ง
แล้วก็พูดด้วยบอกว่าออกจากบ้านไปเองก็กลับมาเองได้
พ่อแม่ได้ยินแบบนี้ก็ให้ทำยังไงอะ
มีสิ่งไหนที่เขาทำได้อีกนอกจากแจ้งความคนหายล่ะ
เลยตัดสินใจเอ้าที่นี่ไม่รับเปลี่ยนที่ก็แล้วกันไปที่โรงพักสามร้อยยอดแทน
ซึ่งทางนั้นรับแจ้งครอบครัวเนี่ยก็เป็นห่วงกลัวว่าลูกสาวจะได้รับอันตราย
ประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าถูกกักค้างหน่วงเหนียวหรือเปล่า
ถูกใครหลอกไปหรือเปล่าอยากให้ใครที่เห็นเบาะแสหรือว่ารู้เบาะแส
เคยเห็นหน้าน้องเคยเจอน้องเนี่ยช่วยแจ้งเบาะแสให้หน่อย
แม่ของน้องเนสนางสาวอรไทยขำสุวรรณบอกว่า
ตอนนี้พ่อก็ดีแม่ก็ดีเพื่อนๆก็ดีไม่มีใครรู้เลยว่าน้องเนสหายไปไหนค่ะ กลุ่มเพื่อนเขาก็เป็นคนที่ร่าเริงสนุกนะเพื่อนพูดหยอกล้ออะไรกูไม่โกรธกูไม่เคืองกูก็เล่นไปวันๆสนุกไปวันๆแต่ไม่คิดว่าน้องจะหายไปขนาดนี้แล้วเอารถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยอะไรเงี้ยเรายิ่งเป็นห่วงหนักเลยทีนี้ว่าเอ๊ะทำไมโดนใครเขาหลอกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยสี่วันก็แล้วยายก็กินไม่ได้ยายก็
แม่ก็เป็นห่วงแม่ก็งานไม่ได้ทำแล้วเนี่ยหลายวันแล้วแม่เป็นห่วงมากเลย ล่าสุดชุดสืบสวนสอบสวนโรงพักสามร้อยยอดลงพื้นที่หาข่าวแล้วนะคะแล้วก็เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนเพชรเกษมทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องด้วยก็จะพยายามติดตามตัวน้องเนสมาให้ได้โดยเร็วค่ะ